ถึงแม้ตอนนี้รัฐบาลได้ส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับ
ที่จะสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้า
แต่ว่าหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่หลายคนกังวล
หากจะต้องหันไปใช้รถยนต์ไฟฟ้านั่นก็คือ

ซึ่งตอนนี้ได้มีภาคเอกชนเตรียมความพร้อม
รองรับการนำมาใช้ในอนาคตแล้ว
คุณติตาภาสิริพิพัฒน์จะพาไปดูสถานีชาร์จไฟฟ้า
เอกชนเริ่มเตรียมพร้อมกันแล้วครับ
ตู้ชาร์จไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า
เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์

ที่จะนำมาติดตั้งในโครงการที่พัฒนาขึ้นใหม่
รองรับพลังงานไฟฟ้าที่กำลังจะเป็นทิศทางของเชื้อเพลิงรถยนต์ในอนาคต
ในคอนโดมิเนียมของเราเนี่ยนะครับก็เริ่มมีคนใช้รถไฮบริดค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้าง high-end นะครับ
ซึ่งกลุ่มลูกค้าเหล่านี้เองเนี่ยเขาก็อาจจะเริ่มมีคำถามเหมือนกันว่า
ถ้าเกิดอนาคตถ้าเกิดรถมันเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าขึ้นมาอย่างนี้
ในแง่ของการใช้รถเลยกรณีเป็นรถไฮบริดมันยังโอเคมีใช้น้ำมันได้นะครับ
แต่เกิดในอนาคตเป็นรถไฟฟ้าอย่างเทสล่าอย่างนี้มันก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ขึ้นมา
เรื่องของที่ชาร์จแบตต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างไร มันก็เกิดขึ้นมาประมาณสักปีสองปีที่ผ่านมานะครับ
เราก็มีไอเดียกันมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคอนโดมิเนียมเราเองเราก็ provide ที่จอดรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
ในแง่ของการ provide ที่ที่เป็นปลั๊กในแง่ของการเสียบให้กับรถจอดเรียกที่รถไฟฟ้าเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับ
มันก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้มีหลายโครงการนะครับ
ซึ่งเราจะมีการโอนให้ลูกค้าช่วงเดือนสิงหาคมนี้

รถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น

หลังนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า
ให้เกิดขึ้นภายในประเทศโดยเร็ว
ส่วนการเตรียมพร้อมรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์
ผู้ให้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงรายใหญ่ในประเทศอย่างปตท.
ได้เปิดทดสอบการจ่ายไฟฟ้าให้รถยนต์

แม้เบื้องต้นจะยังเป็นการเปิดใช้ภายในเท่านั้น
เพื่อวางแผนการให้บริการในอนาคต

นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการคาดการณ์ว่า
อีก ห้าถึงสิบ ปีคงไม่เกินนี้เนี่ยครับ
จะสามารถที่จะแข่งขันได้
กับ รถที่เรียกว่า Internal Combustion Engine
ซึ่งเป็นรถที่เราเติมน้ำมันอยู่ทั่วไป
สำหรับรูปแบบการชาร์จที่ปตทนำมาทดลอง

แต่เชื่อว่าเทคโนโลยีในอนาคต
จะช่วยให้การชาร์จไฟฟ้าใช้เวลาสั้นลง
กระทรวงพลังงานตั้งเป้าว่าภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ผลักดันให้มีรถพลังงานไฟฟ้า
วิ่งบนท้องถนนของประเทศไทยให้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสองแสนคันค่ะ
ซึ่งหลายฝ่ายก็เชื่อว่าจุดเติมพลังงานไฟฟ้า

ที่ทำให้แผนดังกล่าวรู้ร่วงได้เร็วขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน